คุณผู้ชมอีกเหตุการณ์หนึ่งเตือนภัยกันหน่อยค่ะ
นี่ขนาดเกิดขึ้นกับผู้ชายนะ
ผู้ชายคนนึงเขาก็ไปซื้อน้ำที่เซเว่น
ก็จะมาดื่มข้างรถเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสามค่ะ

มีผู้ชายสามคนขี่มอเตอร์ไซค์มา มาทำ
แล้วก็มาบอกว่ามองหน้าเหรอกวนตีนเหรอ
เสร็จแล้วก็มีการรุมทำร้ายกระทืบอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นดูสภาพเขาสิ
เห็นไหมหัวแตกหน้าเนี่ยไปตรงโหนกแก้มช้ำเป็นรอยเลยค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยเพจหัวร้อนนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึง
เขากำลังยืนดื่มน้ำอยู่ที่รถเก๋ง
แล้วมีผู้ชายสามคนซ้อนมอเตอร์ไซค์มา
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาหาแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
คนเจ็บลงไปนอนอยู่กับพื้น
แถมยังโดนเตะซ้ำที่หัวนะ
แล้วผู้ชายสามคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
คือคนเจ็บเขาเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาค่ะ
ให้กับเพจหัวร้อนบอกให้ช่วยตามหาหน่อย

บอกว่าอันนี้เป็นคลิปนะคุณผู้ชมเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ
นี่คือยืนอยู่ตรงรถตัวเองแท้
เนี่ย ผมออกจากร้านสะดวกซื้อแล้วดื่มน้ำ
จู่ผู้ชายสามคนขี่รถมา
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกผมว่าผมมองหน้ากวนตีนเหรอ
ผมก็ตอบไปว่าไม่ได้มองเท่านั้นแหละ
โดนทั้งต่อยโดนทั้งเตะโดนทั้งผลักโดนทั้งกระทืบ

ใช่ค่ะคือพอคลิปนี้ถูกแชร์ไปเนี่ยคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะ
แล้วบางคนเขาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้

โอ้โหถ้าเกิดเคยเจอเหมือนกันนี่แปลว่าต่อไป
จะไปไหนจะทำอะไรนี่คือห้ามมองสบตาใครเหรอคะต้องก้ม

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะตามเรื่องนี้ต่อให้
ก็ไปสอบถามนี่เราไปเจอคนที่โดนทำร้ายเลยนะคะ
ชื่อว่านายสิทธิชัยร่มรื่นอายุยี่สิบเก้าปี
ตอนที่นักข่าวของเราไปเนี่ยนะ
ก็ยังเห็นร่องรอยจากการถูกทำร้ายดูสิ
หางคิ้วโหนกแก้มซ้ายตาขวา
คือยังมีรอยอยู่เลยแล้วหัวก็ยังมีบาดแผลหัวแตกนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักตีสามของวันแม่ที่ผ่านมา
ตอนนั้นผมก็กลับจากสถานบันเทิงแล้วผมก็แวะซื้อน้ำ
ที่ร้านสะดวกซื้อสาขาถนนเชื่อมคลองมอน

ทีนี้พอผมซื้อน้ำเสร็จผมก็เดินออกมา
ก็ยืนดื่มน้ำที่รถเก๋งของผม
หลังจากนั้นวัยรุ่นสามคนเดินมา
แล้วก็มาถามว่าผมเนี่ยมองหน้าเขาแบบกวนตี

ซึ่งตอนที่เกิดเหตุการณ์ไม่ได้มีใครมาช่วยผมเลย

มีแค่พนักงานร้านสะดวกซื้อที่เห็นเหตุการณ์
แล้วเขาก็ออกมาช่วยแต่มาช่วยตอนหลัง
ทีนี้ตัวคนเจ็บคุณสิทธิชัยยืนยันนะ

โดนขนาดนี้นี่ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วหรือยัง
คุณสิทธิชัยบอกว่าผมไปแจ้งความไว้แล้ว

ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขามีหลักฐานและคือภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายทั้งสามคนนี้นะคะ